คืบหน้าคดีที่แม่ค้าออนไลน์อายุ ยี่สิบเจ็ด เธอนอนเสียชีวิตในสภาพเปลือยนะครับ
อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการแล้วมีกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพชายต้องสงสัยเอาไว้ได้
ล่าสุดนะครับตำรวจบุกไปจับคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ในห้องพักที่ปฐุมธานี
เจ้าตัวบอกว่าเสพยามาก่อนแล้วเขาจะพูดอะไรอีก
สารภาพอะไรอีกเชิญชมครับ
นี่คือตอนที่ตำรวจบุกเข้าไปจับตัวนายเอกพฤษครองยุทธครับ
หรือว่าแม็กซ์นะอายุสามสิบสามปี
ได้ที่ห้องพักชั้นสองในอพาร์ทเมนต์ย่านคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีครับ
คุณผู้ชมฮะหลังจากเขาก่อเหตุฆ่านางสาวจิราพรอายุยี่สิบเจ็ดปี

พบศพเมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาฮะ
จากการจับกลุ่มเนี่ยจะได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ถามหาโทรศัพท์ของผู้ตาย
ที่คาดว่าเอกพฤษเนี่ยจะเอามาด้วย
ก็เจอจริงครับเจอโทรศัพท์สามเครื่อง
แล้วก็พบอุปกรณ์เสพยามีสารเสพติดด้วยนะ
หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองสมุทรปราการ

ขณะสอบสวนนายเอกพฤษเนี่ยยังให้การวกวนอยู่
บอกว่าเนี่ยผมเสพยาเข้าไป
คือที่วกวนเพราะมันฤทธิยาเสพติดที่อยู่ในตัวเขาเนี่ย
แต่ตำรวจจับใจความได้นะบอกว่าก่อเหตุวันที่หนึ่งสิงหาคม
แล้วก็ไปติดต่อกับนางสาวจิลาพรผ่านทวิตเตอร์

โดยตกลงมีค่าเสียหายกันด้วย

ผู้ต้องหาบอกว่าอวัยวะของเขามันไม่แข็งตัว
ฝ่ายหญิงก็ตอบว่าหันมาบอกไม่ได้เรื่อง
โอ้โหเท่านั้นเอกพฤษไม่พอใจ
บีบคอผู้หญิงซะหมดสติเลย
จากนั้นเอกพฤษก็หยิบโทรศัพท์มือถือสามเครื่อง

แล้วก็สร้อยคอสร้อยข้อมือครับขออภัยสร้อยข้อมือของผู้เสียชีวิตหนีไปด้วย

เพราะว่านางสาวจิราพรนั้นเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
ก็คงเป็นจังหวะที่บีบคอตอนนั้นแหละครับ
พันธุ์ตำรวจเอกปียวุฒิแก้วมณี
ท่านผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทร

พบว่านายเอกพฤษเนี่ยเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วนะคุณผู้ชมนะ

เพิ่งจะพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนเมษายน

เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดคุณผู้ชม
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งนะ
จะแถลงข่าวอีกครั้งตอน สิบเอ็ด โมงวันนี้ครับ
คือฆ่าเพราะโดนบูลลี่เหรอ